ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ปีหนูไฟกำลังจะผ่านพ้นไปแล้วนะคะ
ก้าวเข้าสู่ปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ปีฉลูปีวัว ครับ
หลายคนอยากรู้ว่าดวงเมืองปีหน้าจะเป็นยังไงร้อนแรงไหม
วันนี้พาไปฟังกันชัดจากหมอดูชื่อดังเมืองไทยนะคะหมอช้างทศพรศรีตุลาค่ะ
เตรียมกายเตรียมใจกันให้พร้อมนะคะว่าปีหน้าเราจะเจอกับอะไรกันบ้าง
เวลาพูดถึงดวงเมืองเนี่ยก็ต้องย้ำว่าเมืองไทยเนี่ยนะครับ
เราถูกวางลัคนาดวงเมืองเนี่ยไว้ที่ราศีเมษนะครับ
ในปีนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นปีที่มีการเปลี่ยนแปลงเยอะ
หลายอย่างในเชิงของดวงเมืองนะครับแต่ว่าโชคยังดีที่ดวงเมืองเนี่ยนะครับ
เรามีดวงดาวดีๆที่มีพลังตั้งแต่พื้นดวงเมืองเดิมแล้ว

ก็ถือว่าเป็นแบบ ส่งพลังที่ดีดาวพฤหัส ที่เป็นเกษตรนะ
ภาษาดวงเขาเรียกเกษตราธิบดีเนี่ย ดาวสองดวงนี้เป็นดาวที่คุ้มครองดวงเมืองได้ดีมาก
นะครับและในปีปีใหม่เนี้ยนะครับ
ก็ถือว่าเป็นปีที่เขาเรียกว่าดวงดาวร้ายๆเนี่ยก็เริ่มอ่อนกำลังลง
พอเข้าเมษาไปแล้วเนี่ยนะครับดาวพฤหัสจากที่เป็นดาวที่ดีที่คุ้มครองดวงเมืองเนี่ย
จากที่ไม่มีกำลังเลยเนี่ยตั้งแต่ช่วงปลายปีที่ผ่านมาเนี่ย
พอเข้าเมษาปุ๊บเนี่ยดาวพฤหัสก็จะเริ่มเดินหน้านะครับ
แล้วก็มีพลังมากขึ้นอยู่ในตำแหน่งที่ support
ทำให้เกิดความก้าวหน้าและก็การเปลี่ยนแปลงนะครับ
ต้องย้ำว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีสำหรับดวงเมืองนะครับ
คือพอเราพูดถึงการเปลี่ยนแปลงเนี่ยไม่ได้บอกว่าใครจะแพ้ใครจะชนะ
แต่ถ้าเกิดมองผลลัพธ์ว่าเป็นผลลัพธ์ในเชิงของดวงเมือง
บ้านเมืองในทางที่ดีขึ้นเนี่ยผมเชื่อว่า ในช่วงสงกรานต์ไปแล้วนะครับ
ก็น่าจะมีข่าวดีเข้ามาหลายอย่าง
แต่ว่าตอนนี้มันมีเรื่องภาวะของโรคระบาดเกิดขึ้นนะ
ผมว่าไอ้ความวุ่นวายตรงนั้นเนี่ยจริงดวงเมืองก็จะวุ่นมากในช่วงเดือนมกราคมนะฮะ
เพราะว่าเป็นเดือนที่มันมีดวงดาว สี่ห้า ดวงเนี่ยมา มา ใช่มามารวมตัวกันเนี่ย อันนี้ หมายถึงโควิดใช่ไหมคะ
ทีนี้โดยสถานการณ์คือว่าทีนี้ถ้ามันไม่ได้มีเรื่องโรคระบาด
อาจจะเป็นเรื่องม็อบเรื่องการชุมนุมอะไรไปแต่ว่าพอมันมีโรคระบาดเกิดขึ้นเนี่ย
สิ่งที่เราก็ต้องระวังก็ต้องย้ำว่ามกราคมถึงกลางเดือนไปแล้วเนี่ย
จนถึงสิ้นเดือนเนี่ยเป็นช่วงที่พีคและอันตรายสำหรับดวงเมือง นะครับ
ดังนั้นเนี่ยเหตุการณ์ตรงนี้มันยังไม่เกิดขึ้นนะ
ถ้าเกิดเราเตรียมตัวแล้วก็ดูแลตัวเองกันซะตั้งแต่ตอนนี้นะครับ
ไอ้ดาวห้าดวงนั้นมันอาจจะเบาลงหรือว่าไม่ได้น่ากลัวอย่างตำแหน่งของดวงดาวได้
คือต้องให้กำลังใจกันเพราะว่าบางทีเนี่ยเราไปติดตามคำพยากรณ์ดวงเมืองเนี่ยมันมีเยอะมากนะ
คือบางอันเนี่ยดูแล้ว สิบสอง เดือนเนี่ยโอ้โหมีภัยพิบัติทุกเดือนเลยนะครับ
เออนะครับหิมะตกไฟไหม้ภูเขาไฟระเบิดตายกันนะครับ
คือ คือบางทีอ่านแล้วดูแล้วไม่รู้จะอยู่ตอนไหนนะนะครับ
แต่ก็ต้องให้กำลังใจกันว่า ไอ้ช่วงร้ายก็ต้องบอกกันนะครับ
แต่ว่ามันไม่ได้ร้ายไปตลอดนะครับอย่างที่ย้ำว่าพอสงกรานต์ไปแล้ว
ดวงดาวเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น อันนี้ต้องก็คือในในภาวะของดวงเมืองเนี่ย
เขาบอกว่าพระราหูมาอยู่ตำแหน่งนี้เนี่ยเขาเรียกว่าราหูค้นทรัพย์นะ
หมายถึงเรื่องของการที่ดวงเมืองเนี่ยจะต้องระมัดระวังเรื่องของภาวะระบบการเงินการคลังให้ดี
นะครับเพราะเหมือนกระเป๋ารั่วนะครับนั้นเนี่ยไอ้เรื่องนี้มีผลต่อภาคเศรษฐกิจโดยตรง
นะครับแต่ถ้าเกิดในเศรษฐกิจในเชิงของหุ้นนะครับหรือว่าการลงทุนอะไรอย่างอื่นเนี่ย
ก็ทำให้เรื่องตลาดหุ้นที่มันเคยซบเซาเงียบๆอยู่

ปีฉลูนี้เป็นฉลูทอง

ความผันผวนน่าจะน้อยกว่าปีชวดเยอะ
คืออะไรไม่สำคัญเท่ากับว่าอย่าไปผันผวนเยอะ
พอมันขึ้นขึ้นลงลงเนี่ยบางทีมัน มันพยากรณ์ลำบาก

แต่ว่าในปีนี้เนี่ยเชื่อว่าถ้าเกิดเรามีความรู้มีประสบการณ์

ก็มีโอกาสที่จะเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นได้
ดังนั้นเนี่ยฝากไว้ถ้าเกิดใครที่เชื่อเรื่องดวง
ก็ดวงดาวมันไม่ได้แย่อย่างนี้ไปตลอด

อย่างที่บอกคือเข้ามีนาสิ้นมีนาไปแล้วเนี่ย
เมษาปุ๊บเนี่ยจังหวะดวงดาวเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น
ผมเชื่อว่าน่าจะมีข่าวดีเข้ามามากขึ้นครับ